ดูปฏิบัติการไล่ล่าพ่อค้ายาเสพติดที่จังหวัดลำปางนะฮะ
มีทหารตำรวจเข้าไปปิดล้อมจับกลุ่มได้กลางสี่แยกไฟแดง
ซึ่งกล้องหน้ารถนั้นสามารถจับภาพเอาไว้ได้ครับ
นี่ฮะให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องหน้ารถ
บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานครับ
ชุดปรับรามยาเสพติดตำรวจภูทรจังหวัดลำปางแล้วก็ทหารค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา
ไล่ติดตามจับกลุ่มนายทองใบชัยวงศ์อายุสี่สิบเก้าปี

เป็นพนักงานขับรถบรรทุกของบริษัทเอกชนที่รับเหมางานก่อสร้างในเหมืองแม่เมาะ
ตำรวจสืบทราบว่านายทองใบเนี่ยนะลักลอบขายยาบ้าให้กับผู้ใช้แรงงานในเหมือง
ก็จะมีการซุกซ่อนเอาไว้ในรถกระบะอีซูซูสีเทาทะเบียนบใบไม้ฉอฉิงเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดลำปาง
ก็เลยเฝ้าติดตามรถเป้าหมายคันนี้
ขับตามไปตั้งแต่บ้านพักที่อำเภอแม่ทะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอแม่เมาะ
กระทั่งรถไปจอดติดไฟแดงบริเวณแยกซอยสิบสามบ้านใหม่มงคล
ก็เลยใช้รถยนต์ปิดล้อมแล้วก็ขอเข้าตรวจค้นจับกลุ่มทันที
จากการตรวจค้นในกระบะนะฮะพบยาบ้าสีส้มแปดสามแปดเม็ดนะแปดร้อยสามสิบแปดเม็ดนะครับซุกซ่อนในกระเป๋า
แล้วก็พบปืนเก้ามมแบบไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกก็นำตัวผู้ต้องหานั้นไปสอบสวนขยายผล
เมืองต้นนายทองใบสารภาพว่ายาบ้าทั้งหมดนั้นเป็นของตัวเขาเองนะครับ
ซื้อมาจากคนที่รู้จักกันก่อนจะนำไปแบ่งขายให้กับผู้ใช้แรงงานที่ทำงานในเหมือง
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ